ตามต่อเมื่อวานนี้ที่เราเล่าให้ฟังเป็นเรื่องราวของความสัมพันธ์ของหนุ่มสาวที่ไม่ลงตัวแล้วก็นำมาซึ่งเรื่องเศร้า
ฝ่ายหญิงเนี่ยค่ะเป็นผู้ช่วยทันตแพทย์ ก่อเหตุเอามีดแทงแฟนหนุ่มจนเสียชีวิตแล้วตัวเองก็กรีดข้อมือแล้วก็กินยาพยายามจะฆ่าตัวตาย ครับ
แต่สุดท้ายไปช่วยเอาไว้ได้ทัน ทางตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องรอให้อาการดีขึ้น ถึงจะสอบปากคำได้เพิ่มเติมตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วนะคะครับ อืม
ฝ่ายหญิงเนี่ยพ้นขีดอันตรายแล้วตำรวจก็เลยอายัดตัวเอาไว้เพื่อดำเนินคดีเพราะว่าแฟนนุ่มเนี่ยถูกแทงที่หน้าอกด้านซ้ายคือเสียชีวิตเลยอะค่ะ
ฝ่ายหญิงชื่อว่านางสาวเปมิกาผิวสะอาดอายุ สามสิบสอง เป็นผู้ช่วยทันตแพทย์นะคะ เอามีดแทงเขาที่หน้าอกด้านซ้ายของนายประเวศชาววิเศษอายุ สามสิบห้า แฟนหนุ่ม
ซึ่งแฟนหนุ่มเนี่ยเป็นผู้จัดการร้านอาหารอินเดียแฟนหนุ่มคือเสียชีวิตเลยค่ะส่วนฝ่ายหญิงเนี่ยคือเอามีดกรีดข้อมือตัวเองดื่มน้ำยารีดผ้านะคะหวังจะฆ่าตัวตาย
แต่สุดท้ายเจ้าหน้าที่ไปช่วยเอาไว้ได้ทันแล้วก็นำส่งโรงพยาบาล
เหตุการณ์เกิดขึ้นในห้องพักชั้นสองของแมนชั่นในซอยเจริญกรุงเจ็ดสิบสองทับสองค่ะ
ช่วงเช้าเมื่อวานนี้นะคะล่าสุดวันนี้ตัวนางสาวเปมิกาอาการพ้นขีดอันตรายแล้ว
แต่คุณหมอยังต้องขอดูแลอาการต่อเนื่องอีกสักแป๊บหนึ่งตำรวจก็อายัดตัวเอาไว้ก่อน
เพื่อที่จะต้องสอบสวนขยายผลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของการก่อเหตุ
ทำให้แฟนนุ่มเสียชีวิตเนี่ยนะคะ ทีมข่าวก็เลยไปดู เฟซบุ๊ก ของฝ่ายหญิงนะคะ
ว่าเธอได้โพสต์ระบายอะไรเอาไว้บ้างหรือเปล่าใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวได้มีข้อความค่ะ
ช่วงเช้าเมื่อวานนะคะเป็นข้อความลักษณะตัดพอ
เหมือนกับว่าเธอท้องแต่ฝ่ายชายไม่ยอมรับลูกในท้อง
แล้วให้ไปเอาเด็กออกประมาณนี้นะคะแล้วก็ทิ้งท้ายเอาไว้ว่า
ต่อจากนี้จะไม่มีใครพรากเราสามคนพ่อแม่ลูกได้ตราบชั่วนิรันดร์
และขอโทษที่ไม่ได้ดูแลแม่ของตัวเอง
เนี่ยค่ะโพสต์เอาไว้ก่อนเกิดเรื่องนะ
วันนี้นะคะ นางสาวเยาวเรศชาววิเศษน้องสาวของผู้ตาย
พร้อมด้วยญาติคนสนิทก็ไปรับศพนะคะที่นิติเวชโรงพยาบาลจุฬา
คุณผู้ชม ญาติเพื่อนคนใกล้ชิดเห็นร่างของผู้เสียชีวิตเนี่ยร้องไห้กันอย่างหนักเลยค่ะ ครับ
เป็นภาพที่น่าเศร้านะคะ
น้องสาวของผู้เสียชีวิตเนี่ยบอกเลยว่ายังไม่พร้อมจริงบอกทีมข่าวว่าขอไม่ให้ข้อมูลอะไร

ประเด็นที่ว่าตัวฝ่ายหญิงที่ก่อเหตุที่โพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊ก
ที่บอกว่าเอ๊ะฝ่ายชายไม่ยอมรับลูกในท้องแล้วไปทำแท้งเนี่ยนะ
น้องสาวของผู้ตายยืนยันว่าเธอเนี่ยรู้จากพี่ชายว่าเลิกกับฝ่ายหญิงไปตั้งสิบเดือนแล้ว
พี่ชายก็ได้พูดคุยกับผู้หญิงคนใหม่แล้วด้วยเขามีผู้หญิงใหม่แล้วด้วย
แล้วเขาก็รู้กันนะคะไม่ใช่ว่าไปแอบคบไปอะไรเพราะว่าเลิกกับคนที่ก่อเหตุไปเป็นสิบเดือนแล้ว
ค่ะแล้วก็ผู้หญิงคนใหม่เนี่ยนะยังไม่ได้มีพิธีมั่นหมายอะไรแค่คุยคบหาผู้หญิงคนใหม่
ส่วนฝ่ายหญิงที่เป็นคนก่อเหตุเนี่ยค่ะ ไปบอกกับพี่ชายเธอว่าท้อง
พี่ชายเธอก็เลยบอกว่าอ้าว ถ้าท้องกับเขาจริงก็พร้อมรับผิดชอบนะ
เหมือนกับว่าก็ไม่มั่นใจว่าท้องกับเขาหรือเปล่าอันนี้คือผู้ก่อเหตุนะคะ
คือนางสาวเปมิกานะคะเพราะว่าเลิกกันไปสิบเดือนแล้วไงฮะ
เขาก็เลยไม่ค่อยมั่นใจแต่ฝ่ายชายเขาบอกว่าถ้าเขาเป็นพ่อจริงเนี่ย
เขาก็พร้อมจะรับผิดชอบนะ ไม่ได้ไปบังคับว่าโอ๊ยต้องไปทำแท้งต้องไปเอาเด็กออก ครับ
นี่นะคะอันนี้คือน้องน้องสาวของผู้เสียชีวิตเล่าให้ฟัง
แต่น้องสาวของผู้เสียชีวิตบอกว่าแต่ก็ไม่รู้นะว่าพี่ชายเธอกับฝ่ายหญิงเนี่ย
คุยอะไรกันเพิ่มเติมหรือเปล่าแต่เท่าที่เธอรู้ก็เป็นประมาณนี้
ส่วนตัวเชื่อว่าพี่ชายไม่ได้เป็นคนใจร้ายอะไร
ไม่ปฏิเสธเด็กในท้องแน่ถ้าเป็นลูกของพี่ชายจริง
บังคับให้ไปทำแท้งหรือเอาเด็กออกแน่เพราะว่ารู้จักพี่ชายมาดี

เชื่อว่าฝ่ายหญิงอาจจะวางแผนที่จะก่อเหตุในลักษณะนี้
เชื่อว่าฝ่ายหญิงคงวางแผนมาก่อนเพราะกลางดึกเจ็ดพฤศจิกายน
ตัวฝ่ายชายยังลงมากินข้าวที่ร้านของเธออยู่เลยครับแล้วก็ยังเล่าให้ฟังเลยว่าเนี่ย
ฝ่ายหญิงไม่ยอมกลับนะ จะไปส่งก็ไม่ยอมให้ไปส่ง
ไม่ยอมกลับสักที ตอนที่ฝ่ายหญิงมาบอกเรื่องท้องเนี่ยค่ะ
ตัวนางบังออนที่เป็นญาติสนิทของผู้ตายเนี่ยก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วย
เขาก็ยืนยันว่าฝ่ายชายไม่ได้บังคับนะ ว่าให้ไปทำแท้งหรือให้ไปเอาเด็กออก
ฝ่ายชายไม่ได้บังคับจริงฝ่ายชายแค่บอกว่า ให้ไปตรวจ
เพื่อยืนยันว่าเป็นลูกของฝ่ายชายถ้าเป็นลูกของฝ่ายชายจริง
เขาก็พร้อมที่จะรับผิดชอบที่จะเลี้ยงดูที่จะดูแลคือช่วงโควิดสิบเก้าที่ผ่านมา
ฝ่ายชายกับผู้หญิงคนที่ก่อเหตุเนี่ยเขาเลิกกัน
ฝ่ายหญิงก็กินยาฆ่าตัวตายไปแล้วรอบหนึ่งแต่ฝ่ายชายก็ไปช่วยเอาไว้ได้ทันค่ะ
น้องบอกว่ามันไปแบบแยกทางกันไปแล้วอย่างนี้
แล้วไปคบกับคนใหม่แล้วก็ไม่มั่นใจแล้วว่า ของเขาไหมลูกนะ
อ่าแต่ถ้าเป็นของเขาเขาก็บอกยินดีที่จะรับเลี้ยงเด็ก
แต่ว่าแม่น่ะคือเรามันหมดใจแล้วเจ๊บอกอย่างนี้เขาจะพูดอย่างนี้
เขาเลือดเย็นมากนะเท่าที่เราดูศพน้องเราแล้ว
คือเขาเหมือนกับเขาวางแผนไว้ทุกอย่างเลยอะ โดยที่เขาไม่เป็นอะไรเลย
เขามีสติแล้วคิดไต่ตองไว้ก่อนทุกอย่างเลย
เขาวางใช่ แล้วเขาแค่น้ำหนักแค่สี่สิบกว่ากว่าเองอะ
แต่ว่าน้องเราเป็นผู้ชายที่เล่นกำลังออกกำลังกายอยู่ตลอดเวลา
เราเราบอกว่าแค่แบบสะบัดมืออย่างนี้เขาก็ปิวแล้วผู้หญิงคนนี้
แต่มันไม่มันไม่ได้นี่เลย เราคิดว่าเขาคงวางยาหรือว่า ทุกสักอย่างหนึ่ง
เพราะไม่งั้นมันไม่สามารถที่จะแบบไปถึงปุ๊บแล้วแทงแบบ
ไม่ไม่ดิ้นรนไม่ไม่มีการต่อสู้อะไรเลย
ทางญาติญาติก็นำศพของผู้เสียชีวิตไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดเกาะแก้ว

ทีมข่าวก็ติดต่อไปที่เพื่อนสนิทของนางสาวเปมิกาผู้ก่อเหตุนะคะ
ก็ให้ข้อมูลทางโทรศัพท์เอาไว้ว่าอยากให้ฝ่ายหญิงได้รับความเป็นธรรมบ้าง
เพราะความเป็นจริงแล้วทั้งคู่คบหากันมาสามปี
ฝ่ายชายที่บอกว่าเลิกรากับฝ่ายหญิงไปตั้งสิบเดือนแล้วเนี่ย
เพราะจับได้ว่าฝ่ายหญิงมีคนใหม่เพื่อนของฝ่ายหญิงบอกว่า
จริงแล้วก่อนหน้านั้นฝ่ายหญิงเป็นคนจับได้ว่าฝ่ายชายมีคนใหม่ต่างหาก
เรื่องมันตรงกันข้ามกันเลยครับฝ่ายหญิงไม่ได้ไปคบหาผู้ชายคนใหม่นะ
แล้วยังไม่ได้เลิกกันแบบตัดขาดยังไปมาหาสู่กันตลอด
ยืนยันว่าเด็กในท้องเป็นลูกของฝ่ายชายที่เป็นผู้เสียชีวิตแน่นอน
อันนี้เพื่อนของฝ่ายหญิงที่เป็นผู้ก่อเหตุให้ข้อมูลนะคะ
แล้วก็บอกว่าก่อนหน้านี้สองสามเดือนก่อนฝ่ายหญิงพยายามขอยุติความสัมพันธ์
แต่ฝ่ายชายต่างหากที่ตามง้อไม่ยอมเลิก
ฝ่ายหญิงยอมกลับมาคบจนท้องแต่กลายเป็นว่าถูกญาติของฝ่ายชายกีดกัน
แล้วฝ่ายชายก็มีพฤติกรรมไปคบหาผู้หญิงคนใหม่แล้วก็คบกับผู้หญิงตั้งหลายคน
อันนี้น่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้นางสาวเปมิกาเนี่ยเกิดความกดดันแล้วก็ก่อเหตุนี้
อันนี้เพื่อนของนางสาวเปมิกาเป็นคนให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราค่ะ
นี่นะคะก็เป็นข้อมูลจากทั้งสองฝั่งนะคะ

ทั้งจากคนใกล้ชิดของฝ่ายหญิงที่เป็นผู้ก่อเหตุ
และคนใกล้ชิดของฝ่ายชายที่เป็นผู้เสียชีวิตนะคะ
ผู้กำกับสนวัดพระยากรัยบอกว่าคดีนี้
หลักฐานจากกล้องวงจรปิดที่ตรวจสอบเนี่ยค่ะยืนยันได้ว่าไม่ได้มีคนอื่นมาเกี่ยวข้องนะคะ
ก็มีแค่สองคนนี้ที่อยู่ในห้องที่อยู่ในเหตุการณ์นะคะ
แต่ว่าทางผู้ก่อเหตุอาการดีขึ้นแล้วยังคงรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
ทางตำรวจก็ต้องอายัดตัวต่อเพื่อที่จะดำเนินคดีนะคะ
ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็จะนำเอกสารไปดำเนินการขอฝากขังผลัดแรกนะคะ
ถึงจะสามารถดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปได้
น่าห่วงก็คือถ้าเป็นอย่างที่เธอบอกเนี่ยเธอกำลังตั้งท้องอยู่ด้วยนะฮะ